คุณผู้ชมค่ะไปดูกองทัพศิลปินไทยกันบ้างนะคะที่เขาฝึกซ้อม
เพื่อขึ้นคอนเสิร์ตการกุศลสำหรับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
รักเพลงรักแผ่นดินครั้งที่สิบเธอคือความสุขค่ะ
อยากไปอยู่ในงานด้วย เออนี่นี่นี่แค่วอร์มเครื่องเท่านั้นนะคะคุณ
ซึ่งเป็นการวอร์มเสียงอุ่นเครื่องของเหล่าศิลปินนำทีมโดยพลทหารชินชินวุฒินี่แหละนะคะ

ก่อนที่จะถึงวันจริงของคอนเสิร์ตรักเพลงรักแผ่นดินครั้งที่สิบเธอคือความสุขนะคะ
ที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์กรมดุริยางค์ทหารบกเพื่อการดนตรีค่ะ
โดยคอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ ที่โรงละครแห่งชาติ
ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายบัตรก็จะนำไปสมทบกิจการมูลนิธิ
เพื่อใช้ในการพัฒนาสถาบันดนตรีของกองทัพบกตลอดจนช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติในด้านต่างๆนะคะ
งานนี้พวกเขาต่างก็เผยเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกภูมิใจ
และเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือมูลนิธิในครั้งนี้ค่ะ เป็นเป็นการซ้อมใหญ่ครับเป็นเป็นการเหมือน run run โชว์ทั้งหมดเลยครับวันนี้ก็ศิลปินก็มา
กันครบเลยอย่างเงี้ยครับก็ก็ run show ทั้งหมดเลยเป็นครั้งแรกที่ run show ด้วยกันครับ ก็สำหรับเปานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงที่ที่พลเอกเปรมท่านแต่งเอาไว้ ครั้งแรกที่ที่มาในในในฐานะของการเป็นพลทหารเป็นหน้าที่ของของผมเองกวินเองชาโนเองก็จะเป็นหน้าที่หลักของพวกเราก็คือ
ประชาสัมพันธ์งานที่จะช่วยให้คนมารักกันปรองดองกันสามัคคีกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะเป็นหน้าที่หลักของพวกผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ที่วันนี้ต้องทำ